ในวันนี้นะครับทางด้านของประชาชนที่ไปยื่นกู้โครงการบ้านประชามรัฐนะครับ
วันนี้ได้รับอนุมัติเงินวันแรกไปแล้วจำนวนห้ามรายครับ
วงเงินกู้กว่าสามล้านสี่แสนบาทครับซึ่งจะได้เงินนั้นไม่เกินต้นเดือนหน้าคือเมษายนนะครับ
ติดตามจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณรายงานสดมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
เรียกได้ว่าการอนุมัติสินเชื่อในโครงการบ้านประชารัฐนั้นใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง
และส่วนใหญ่บ้านที่ขอยื่นกู้มาก็จะอยู่แถวชานเมืองค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ธอสจะทยอยอนุมัติสินเชื่อนะคะ อีกประมาณ สามร้อย ราย เพื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพของประชาชนกลุ่มแรกนะคะที่ได้รับการปล่อยกู้ในโครงการบ้านประชารัฐจากธนาคารอาคารสงเคราะห์
หรือธอสจำนวนห้าราย วงเงินกู้รวมกว่า สามล้านสี่แสนบาท เฉลี่ยการปล่อยกู้ต่อรายจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท
ส่วนใหญ่เป็นการกู้ซื้อบ้านแถวปริมณฑลเช่นปทุมธานี สมุทรปราการ เนื่องจากราคาบ้านไม่สูงมากนัก ถือว่าเข้าเกณฑ์ในโครงการบ้านประชารัฐค่ะ
ซึ่งผู้ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อก็บอกว่าระยะเวลาในการอนุมัตินั้นรวดเร็วและอัตราการผ่อนชำระไม่สูงทำให้มีเงินเพียงพอต่อค่าครองชีพในปัจจุบันค่ะ

วงเงินกู้ที่ขอยื่นเข้ามานั้นจะเต็ม สองหมื่น ล้านบาท ถ้าหากมีคนสนใจเพิ่มเติมก็จะเปิดให้ยื่นกู้เข้ามาค่ะ เพื่อนำมาพิจารณาอีกครั้งว่าจะขยายวงเงินต่อออกไปอีกหรือไม่
โดยหลักการบ้านประชารัฐอย่างที่เรียนก็คือเป็นบ้านหลังแรกของผู้กู้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือความสามารถในการกู้นะครับ
บางทีบางท่านมีเอกสารมีหลักฐานแต่ว่าความสามารถไม่พอที่จะกู้ในการที่จะได้วงเงินไปซื้อบ้านก็จะมีประเด็นได้ว่าอาจจะได้วงเงินที่ไม่เต็มตามที่ลูกค้าขอนะครับ
โดยหลักใหญ่หัวใจจะอยู่ที่ความเป็นบ้านหลังแรกของผู้กู้นะครับแล้วก็ราคาซื้อขายของบ้านไม่เกินล้านห้าและที่สำคัญก็คือความสามารถในการผ่อนชำระนะครับ
สำหรับโครงการบ้านประชารัฐถือว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนทยอยยื่นกู้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยธอสมีลูกค้าแจ้งความประสงค์ยื่นกู้มาแล้ว แปดพัน ราย คิดเป็นวงเงิน หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เนื่องจากธนาคารนั้นผ่อนผันความความสามารถในการชำระหนี้และอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปลน
เฉลี่ยดอกเบี้ย หก ปีจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่งหก ต่อปีสำหรับบ้านราคาไม่เกิน เจ็ดแสน และหากวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท เฉลี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละสี่ค่ะ
ส่วนการปล่อยกู้ให้กับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อก่อสร้างบ้านประชารัฐวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท
ภายในสัปดาห์นี้กระทรวงการคลังจะหารือกับสามธนาคารของรัฐ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งคาดว่าจะเริ่มปล่อยกู้ได้นะคะ
ภายในสัปดาห์หน้าค่ะ และนี่แหละค่ะเป็นเงื่อนไขของโครงการบ้านประชารัฐนะคะ
ถ้าเกิดว่ากู้ไม่เกิน เจ็ดแสน บาท อัตราการผ่อนชำระจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สามพัน บาท
แต่ถ้าหากกู้ หนึ่งล้านห้าแสนบาท อัตราการผ่อนชำระจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ
ประชาชนที่สนใจยังสามารถขอยื่นกู้ได้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารออมสินได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ